ครอบครัว
เจ้าบีนี่เอากระป๋องเบียร์เครื่อง

ใครขว้างหัวกูวะ นะ อืม
ป้าหัวกูไม่พอยังยังฉี่รดหัวกูอีก

ลุงเนี่ยโอ้โหแบบแกว่งหลบได้หมดเลยอะ

เหมือนกับที่เจ้าอ้นเจอเลย พัน
พันตรงคอจนแบบแน่นเขียว
ปรากฏว่ามีสิ่งหนึ่งที่หลุดหลุดจากตัวเรา

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุ

พลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ซึ่งแน่นอนครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญไปพร้อมกัน
ทางยูทูปไทยรัฐของเราที่นี่เท่านั้นครับ
และในค่ำคืนวันนี้เป็นค่ำคืนแห่งความสุข
ที่หลายท่านตอนนี้กำลังท่องเที่ยว
เฉลิมฉลองในเทศกาลวันสงกรานกันอยู่
อย่างที่ทราบนะครับว่าเทศกาลสงกรานปีนี้

แต่ทั้งหมดนั้นต้องดูแลตัวเองดีครับ
และวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเรานั้น
เคยมาเยี่ยมเยี่ยนรายการของเราแล้วหนึ่งครั้ง
ครั้งนี้เขาจะมาพร้อมกับประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
เพื่อต้อนรับเทศกาลการท่องเที่ยวและการเดินทางแบบนี้
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไง
แต่ที่แน่ถ้าคนนี้มาเล่ารับรองตื่นเต้นทุกเรื่อง
ถ้าคุณผู้ชมพร้อมไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
และแขกรับเชิญของสถานีผีดุในค่ำคืนวันนี้
อย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปครับว่า
พี่ท่านนี้เคยมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราแล้วหนึ่งรอบ
ครั้งนั้นพี่เขามาเล่าเรื่องโรส
และวันนี้กลับมาอีกหนึ่งครั้ง
พร้อมกับประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
มาฝากชาวสถานีผีดุทุกท่าน
ยินดีต้อนรับพี่ป๊อปครับสวัสดีครับพี่ป๊อปครับ
สวัสดีครับผมคุณแจ็คครับสวัสดีครับ โอ้โห
เราไม่ได้มีโอกาสคุยไปครั้งที่สอง นะครับ ครับผม
นั้นเล่นเอาช็อกเหมือนกันตอนจบ
เพราะว่ามันคือเหตุการณ์ใหญ่ที่เกิดขึ้น

ครั้งนี้มาอีกหนึ่งเรื่องนะครับ
แล้วก็มาพร้อมกับเรื่องที่ชื่อยาว มาเป็นชื่อหนังเลยฮะ

เรื่องนี้ต้องถามพี่ป๊อปก่อนว่ามันเป็นประสบการณ์ของใครอะไรยังไงอะพี่
เรื่องนี้มันแบบว่า มันเกิดมานานพอสมควร

ที่ทำไมยกทีมมันมันมีมูลสาเหตุความเป็นมาว่าเอ๊ะทำไมมันถึงต้องต้องยกทีม

เป็นตรงครับที่ที่มาได้โดยที่ตรงนี้มันตอนแรกนี่เราไม่ทราบ
แต่มารู้เมื่อเกิดเสร็จของการทำกิจกรรมข้างนี้เลยทำให้รู้เลยว่ามันปิดจิ๊กซอที่มาต่อ
พาเราไปที่เรื่องนี้หน่อยครับมันเกิดอะไรขึ้นกับเรื่อง นี้พี่ป๊อป ได้ครับเมื่อสิบ

มันมีตั้งแต่บล็อกเกอร์การท่องเที่ยว

คราวนี้ในเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
มีรายการหนึ่งนะครับเมื่อสิบกว่าปีก่อน

ผู้ที่เข้าแข่งขันเนี่ย นะฮะ ครับ
จะต้องไป รีวิวการท่องเที่ยว

ระยะเวลากิจกรรมเนี่ยสองวันหนึ่งคืน

ไม่ใช่มีแค่ทีมไม่ใช่จังหวัดเดียวมีหลายจังหวัดที่รายการกำหนด

ทีมที่ได้คะแนนสูงสุด หนึ่งถึงสอง ทีม

ถ้าคุณเป็นผู้ชนะคุณจะได้ไปทริปในฝันของคุณ

ซึ่งซึ่งรายการเขาไม่บอกนะว่า
ให้ไป ที่ไหน อ่า แต่ต้องคุณต้องไปแข่งก่อน จะไปไหนอืม อืม

ส่งรีวิวมาให้กับรายการ

ผมก็ เอ่อทำเป็นบล็อกเกอร์เหมือนกันใช่ไหม

หลังจากนั้นประมาณ สาม สัปดาห์

ว่าผมเนี่ยผ่านเข้ารอบ
แล้วก็บอกว่าวันเดินทางที่ไหนวันเมื่อไหร่สาม

ในหนึ่งทีมจะมีสองคน ที่จะไป ครับ
ก็ทราบมาว่าเป็นน้องผู้หญิง อยู่ต่างจังหวัด ค่ะ
แล้วทางรายการบอกว่าให้สองคนคุยกันนะ
วางแผนการท่องเที่ยวแล้วส่งแผนการท่องเที่ยวเนี่ย

เพราะว่าเขาจะได้ตามบันทึกได้ตรงไหนมา
แล้วก็ให้ส่งรายการภายในเจ็ดวัน ครับ
นั่นมาเราก็หลังจากนั้นเสร็จผมก็ได้เบอร์

ก็ดูหลายอย่างน่าจะไปดีแหละ
แต่แล้วนะฮะหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่จะแข่งขัน

ทางรายการแจ้งผมมาว่าน้องผู้หญิง
ขอถอนตัว ขอถอนตัวผมก็เฮ้ยเอาละทำยังไงล่ะ อ่า อ้าว อืม

บอกได้คนเดียวก็เอาดิมา ไหนๆอยากจะเที่ยวอยู่แล้ว ครับ

แต่เขาบอกเดี๋ยวเขาจะหาผู้แข่งขันสำรองมาให้
ผมก็ไม่ทราบไก่เพราะว่าจนถึงวันเดินทาง
บันเทิงทำวันแรกตีสามนัดไปขึ้นรถที่หน้าสตูดิโอ

ทางรายการก็แนะนำผู้ร่วมทีมให้ผมคนหนึ่ง
เป็นน้องผู้ชายชื่อน้องอ้น

เพื่อที่จะบอกทราบมาว่าก่อนที่จะรู้ข่าวเนี่ย

คราวนี้ในการเดินทางเนี่ย มีรถตู้อยู่สองคัน
มันเริ่มมีแปลกๆตรงนี้นะครับว่า รถตู้คันแรกเนี่ย
ยัดกันไปหมดเหลือคันที่สองอะคือผู้ แข่งขัน อืม
มีอีกทีมหนึ่งผู้แข่งขันอีกทีมหนึ่งไปรออยู่บนรถแล้ว
กับอุปกรณ์ของรายการที่ใจอัดอยู่ในรถคันผม
อืมผมก็เอ๊ะหรือว่าเขาจะอำนวยความสะดวกให้เรา

ก็เจอทีมหนึ่งก็มีเป็นผู้ชายทั้งคู่
ก็สมมุติชื่อคุณหนึ่งกับคุณบี
เกี่ยวกับพวกที่พักร้านอาหาร

เพราะว่าจะต้อง เฮ้ย วางแผนท่องเที่ยวว่าจะมุมฉากตรงไหนตรงไหน เขาวาง
แผนมาเป็นอย่างดี ใช่แต่ผมนี่ผมก็เออไม่เป็นไรหรอกเราก็ตัวประกอบได้เที่ยวนี้ก็พอแล้วเขานั่งเบาะที่สองผมก็ไม่นั่งเบาะที่สามผมก็ชิดเบาะที่สามเสร็จ

จะได้เล่าให้ฟังเพราะอ้นก็ยังไม่รู้กติกา

ตอนแรกทำท่าจะนั่งข้างๆผมตรงเนี้ย
อยู่ลุกขึ้นแล้วไปนั่งเบาะหลังแถวสี่
ผมบอกเอ๊ะมันเริ่มแปลกๆตั้งแต่แรกเลยนะ

แล้วก็เอา เอา small talk ใส่หูฟัง

ผมก็ เออไม่เป็นไรหรอกงานนี้เที่ยวฟรีก็แล้วกัน

พอไปถึงจังหวัดเป้าหมายทางทีมงานเนี่ย
เขาต้องการที่จะสร้างความแข่งขันให้ยุติธรรมเพราะว่า คือ อุปกรณ์อะถ้ามันแพงมันก็จะดี
เขาก็เลยให้อุปกรณ์ของรายการให้ใช้อุปกรณ์ของรายการ
กล้องของรายการกล้องวีดีโอกล้องภาพนิ่ง
เพราะผมรู้รู้ว่าที่ไปเที่ยวที่ไหน ก็แยกย้ายกันแต่ละทีมพอถึงจังหวัดเป้าหมาย
แล้วเขาให้เงินด้วยนะฮะให้เงินในการเที่ยว
เขาบอกว่าหลังจากที่เสร็จนี้แล้วนะเขากำชับ
คุณต้องส่งรีวิวเขียนไว้ในบล็อกของรายการภายในเจ็ดวัน
แล้วก็ การใช้จ่ายเงินด้วยให้ทำด้วย
แล้วก็ยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งคุณอย่าลืมนะว่า
จะต้องสร้างกิจกรรมหาเงินการกุศล ครับ

ตอนเช้าก็มีอะไรครับผมก็ไปเที่ยวที่ต่างอำเภอ
แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติพอบ่ายผมก็ปรับแผน
เพราะว่ามีผู้ชายเฮ้ยเราต้องเที่ยวแบบเหนื่อยหน่อย

ใช่เพื่อที่จะได้แบบประหยัดเงินด้วย

ก็ไปเช่าจักรยานไปที่ร้านจักรยานครับ

เพื่อจะมารีวิวการท่องเที่ยวในจังหวัดนี้นะ
เฮียดีใจมากเพราะว่าไอ้เฮียเจ้าของร้านจักรยาน
เป็นอนุกรรมการการท่องเที่ยวในจังหวัดนั้นด้วย
แกบอกเฮ้ยเอาไปเลยผมให้จักรยานคุณยืมฟรี

ผมบอกเฮ้ยเกรงใจเฮียมากขอบคุณเลย

เสร็จแล้วแกก็ไปที่ร้านก็จูงจักรยาน
เป็นเสือภูเขานะ สองคันมาให้
ใช่ไหมผมก็รับส่วนประกอบก็งงๆแล้วเสร็จแล้วแต่คันของผมพิเศษนะ แกเอาเบาะซ้อนท้ายอะ มันติดหลังอานผมอะ ผมก็ ครับ

ผมคิดว่าไอ้เบาะนี่มันมันไปทำให้

ตอนนั้นไปเก็บภาพอยู่ข้างๆกำแพงวัด

อ๋อมีผู้ชายคนหนึ่งนั่งยองๆเงี้ย

ผมมารีวิวการท่องเที่ยวจังหวัดนี้ครับ

ลุงก็หัวเราะเห็นฟันหล่อเลยเออดีนี่ว่ะ
ผมก็บอก ลุงลุง ผมไม่เที่ยวที่เดียวนะผมลุงช่วยเป็นปฐมฤกษ์ได้ไหมช่วยบริจาค
ลุงบอกหัวเราะใหญ่เอ้ยมีเอาหรอกงี้ดีกว่าเฮ้ยเอ็งมีที่พักยังถ้าไม่มีที่พักกับลุงมีที่พักครับ
อยู่ตรงข้ามวัดอะเองข้ามถนนไปแล้วลงไปข้างล่างอะแพของลุงน่ะโอ้โหพักให้สบายเลย
เจอไหมดีมากใช่ไหมบอกจริงเหรอลุงเฮ้ยจริงดูเถอะ
ผมก็เอ้ยขอบคุณครับลุงครับผมก็รอสักพักจนอ้นมา สมทบกันอ้นอ้น ครับ
ไปดูมีคนแนะนำที่พักให้เราจะได้ประหยัดที่พัก
ตอนนั้นผมไม่ได้คิดอะไรนะคิดว่าเฮ้ย

แพ้ที่เป็นเป็นแพร่ดัดแปลงที่แถวนั้นเขาเรียกแพลูกบวบไม้ไผ่ ครับ
ก็คือเป็นไม้ไผ่ยาวโดยที่ว่า
ดัดแปลงปกติจะเป็นพวกที่พักแต่เขาดัดแปลงเป็นแพรคล้าย
มันเชิงพาณิชย์เป็นร้านอาหาร

ชั้นบนเปิดโล่งชั้นล่างก็มีห้องเล็กๆเหมือนกับเป็นห้องพักน่ะอยู่ข้างล่าง
แต่ข้างบรรยากาศข้างบนข้างล่างต่างกันนะฮะ
ข้างล่างนี่เหมือนต้นไม้มันขึ้นครึ้มเลยรอบแพร่
ทำให้แบบมันล่มลื่นอะมันแบบมันเหมือนกับแดดไม่ถึงเลย
ผมก็เฮ้ยไม่เลวเฮ้ยบรรยากาศดีนะ

ห้องพักปรากฏว่าที่ห้องพักเนี่ยนะไม้ไผ่เนี่ย
มันโดนลาเป็นดำหมดเลยแล้วบางส่วนมันจมลงไปในน้ำ
ครับผมบอกว่าโดนลุงหลอกแล้วมั้งเนี่ย สงสัยเนี่ยมา
พักไม่ได้ แต่ยังไงเฮ้ยลองจัดฉากกันดีกว่าใน
ไหนเราเป็นนักถ่ายภาพเราฉัดฉากจะฉากไง
อ้นเดี๋ยวเราทำฟอร์มว่าเรามาพักที่นี่ อ่าถ่ายพักที่นี่กัน ครับ
เสร็จเราเล่นน้ำนะ อ่าเราก็ถ่ายเสร็จปุ๊บผมบอกอ้น
อะต่อไปเล่นน้ำ แพมันไม่ค่อยดีนะมันชำรุดเพราะงั้น
เอาแค่ช็อตเดียว อ้นไปเปลี่ยนขาสั้นแล้วขึ้นไปชั้นบน
แล้วกระโดดลงมาเลยนะลงตรงนี้นะผมชี้ตรงหน้าเพราะผมตั้งกล้องเนี่ย
ชี้ตรงนี้ลงตรงนี้นะแล้วผมจะรอถ่ายเพราะผมบอกให้กระโดดกระโดดเลย
อ้นก็โอเคขึ้นไปข้างบน อ้นตะโกนมาบอกพร้อม ผมก็โอเค
ตั้งกล้องเสร็จผมก็บอกกระโดด เงียบ เงียบพอผมพูดกระโดด อืม
ทำไมเงียบจังวะผมก็เฮ้ยทำไมเงียบจัง
จะพูดซ้ำกระโดดซ้ำอีกทีปรากฏ เสียงคนวิ่งอยู่บนแพตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้ง
ผมบอกเฮ้ยแพนี่นะฮะมันโยกงี้เลยอะ
ผมกลัวจะทับมาผมบอก เฮ้ยอย่าวิ่งใช่ไหมสักพักหนึ่งเสียงเนี่ย
เหยียบไม้ทะลุมาเห็นข้อเท้าลงมาเลยชักเท้ากลับขึ้นไปสักพักนะฮะ ครับ
มีเสียงน่ะ กระโดดตรงน้ำอะตู้มทางกาบขวาของของแพร่

สักพักเสียงดังพรวดคืออ้น

แพร ไอ้ว่อนเนี่ยแบบใส่แต่ขาสั้นนะฮะ
ตัวก็ใหญ่ดำเลยนะยืนปากคอสั่น

ผมเจอมีคนแก่อยู่บนแพร่ชั้นบนสองอะ
โอ้โหพี่แกยิ้มเห็นฟันหล่อเลย
ผมอะแกขาวสองสีอะมีขาวแซมดำอะ
พอเห็นนั่นน่ะโอ้โหพอผมพูดว่าพร้อมนะ
แกจับเชือกอะข้างๆแพร่แล้วก็โหนแกว่งเหมือน กับลิงอะ อุ้ย
แกว่งสูงมากครับสูงแบบสูงมาก
บอกผมบอกโอ๊ย แค่นี้ตกใจเหรอ
นั่นคือลุงลุงเจ้าของแพ เขาคงจะมาเล่นอยากเล่นน้ำกับเราด้วย
ผมบอกเนี่ยบอกพี่เล่นน้ำไม่เท่าไหร่ พี่รู้เปล่าว่าแกโชว์ลีลา เออ
แต่พลาดท่าไอ้ท่าไหนไม่รู้เชือกอะไปพันตัวแก อืม
พันเสร็จนะพาดไปพันตรงคอ ไปพันตรงคอเสร็จแกก็พยายามจะเอามือเนี่ย ครับ
แกะเชือกแกะไม่ทันอะมือนี่สั่นเป็น ลูกลิงเลยอะ
แขกขานี่กลางเลยผมผมเห็นว่าผมไม่รอแล้วพี่ใช่ไหมครับ
แล้วก็วิ่งลงตามมาเนี่ยแล้วขาไปเหยียบแพร่จะเป็นรูเลยครับขึ้นมา
ผมบอกโอ๊ยมันไม่ใช่หรอกลุงแกรอดอยู่แล้วเพราะเสียงตกน้ำไปอะ
แสดงว่าแกคงลงไปน้ำแล้วแค่นี้กลัวไม่ได้หรอกพี่ยังไงนะ
อ้นบอก อย่าพักเลยนะที่แพ นะแต่พักที่โรงเฮ้ยพี่มีโรงแรมติดกับวัด ครับ
มีโรงแรมติดกับวัด ผมเห็นเออเฮ้ยดีว่าเป็นโรงแรมติดกับวัด
เป็นโรงแรมขนาดเล็กเป็นสองชั้นชั้นล่างกับชั้นบน ใช่ไหมฮะ
ชั้นบนนี่แปะโรงแรมแปะหนึ่งคือชั้นบนเนี่ยเป็นพัดลมชั้นล่างเป็นห้องแอร์
มีอาหารเช้า นะแต่ข้อเสียคือห้องน้ำรวม
เจ้าของเขารู้ว่าโอเคเรามารีวิวท่องเที่ยวแกก็เลยบอกว่าเอออย่างนี้ละกัน
ผมผมให้อัตราพิเศษคืออัตราพัดลม ครับ อ่าแถมยังผมเพิ่มเตียงเสริมให้คุณเตียงหนึ่งนะ
บอกเออทำไมเตียงเสริมนะครับเตียงใหญ่เนี่ยไม่เป็นไรหรอกให้เตียงเสริมจะได้นอนกันสบาย
มากันหลายคน ครับ ผมว่าอะไรหลายคนอีกแล้ววะ มันผมบอกเอ๊ะชักเริ่มมา
แต่ก็ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งคิดเพราะว่าเราต้องมีแผนเพราะว่าผมต้องไปเที่ยวอีกที่หนึ่ง
ครับ ใช่ไหมฮะก็ฝากของก็ขี่จักรยานไปที่เที่ยวอีกจุดที่สองรอบบ่ายก็คือเป็น
จุดชมวิวบนยอดเขาที่อยู่กลางใจเมืองของจังหวัด ก็ปั่นจักรยานขึ้นไปเสร็จพอถึง
ก็ยังไม่ทันตั้งกล้องยังไม่ทันจะเปิดอะไรเลยนะฝนนี่ตกแบบโหไม่ลืมหูลืมตา
ใช่ไหมครับ จนแบบโอ้ยวันนี้ยุบกองเลยว่าถ่ายไม่ได้ละ
ขอไปกลับตั้งหลักที่โรงแรมแล้วกันแล้วก็วางแผนอีกทีเที่ยวไหน
ก็ปั่นจักรยานกลับในตรงช่วงช่วงที่ปั่นกลับเนี่ย มันก็มันมีทางในที่ปั่นอะ
เด็กนักเรียนตบมือเชียร์กันใหญ่เลยเฮ้แล้วก็ชี้ชี้โบชี้เบ๊
ผมก็เฮ้ยเจอ ทักทายฮะปรากฏว่าเด็กเนี่ยตาไม่ที่มองที่ตัวผมนะ มองด้านหลัง มองด้านหลังผม ครับ อ่า
หันไป ไม่มีโอ้โหแบบโล่งใจแบบตกใจมากโอ้ยโดนเด็กหลอกเปล่าวะเนี่ย ใช่ไหมฮะ ค่ะ
โล่งเลยแบบประเภทมาเสร็จปุ๊บ ก็ไม่มีอะไรก็ปั่นไปถึงโรงโรงแรม
ปรากฏไปถึงที่โรงแรมก็ไปถึงในช่วงเย็น
กลายเป็นว่าสองทีมนี่มาพักโรงแรมเดียวกัน ใช่ไหมครับ อืม
ก็สงสัยบอกให้พี่ไปทำอะไรมาเหมือนลูกหมาตกน้ำเลย

การท่องเที่ยวเขาได้ตามแผนหมดเลย ครับ
แต่ของทีมผมพอมาคิดโอ้โหแผนผมผมนะ
เที่ยวได้แค่ที่ที่เดียวเองอะใช่ไหมฮะมาย่อยยับในตอนบ่าย

ในตัวที่ทานที่โรงแรมเนี่ยก็ทั้งสองทีมก็ทานข้าวที่โรงแรม

อีกทีมหนึ่งอะหนึ่งก็บอกเฮ้ยพี่ ผมมั่นใจเลยทีมผมต้องเข้ารอบแน่เลย
ผมขอเฮ้ยวันนี้ขอเป็นเจ้าภาพเลี้ยงเลย
ก็สั่งสุราอาหารมานั่งทานกันเลยอะ

เพราะว่าหนึ่งผมค่อนข้างจะเพลียวันนี้ขี่จักรยานมาทั้งวัน

แล้วยังไงตามสบายนะผมก็เข้าไปที่ห้องนอน

ห้องนอนผมก็เป็นห้องแอร์นะผมบอกเฮ้ยอย่างน้อยเราก็ได้ห้องแอร์เว้ย

ก็ผมก็นั่งเตียงใหญ่

พี่เดี๋ยวผมขอไปคุยกับอีกทีมนึงนะ
ว่าโอ้ตามสบายกุญแจไม่ได้แล้วกันเดี๋ยวสักพักพี่จะนอนแล้ว
ก็ออกไปผมก็นั่งดูแผนที่สักพัก
รีวิวพวกท่องเที่ยววันพรุ่งนี้แล้วก็นอน
เพราะจะนอนไปนี่หลับไปนะครับ
ผมมีความรู้สึกว่า อากาศมันหนาวมาก
มันเย็นแล้วมันมีลมพัดตั้งแต่หลังคอผมอะ
หลังคอนะครับจะถึงกลางหลังอะอยู่สองเนี่ยฟีบ

พอลืมมาตัวผมนอนคุดคู้อย่างเงี้ยครับ
ปรากฏเฮ้ยผ้าห่มผมหายไปไหน

หลับตาฮะเอามือกวานมันก็ไม่ถึง
ก็ต้องเอาเท้าเพราะเท้ากวานไปจนสุดเตียงอะ

ขานี่ไปสะดุดกับขาที่อยู่ในผมอยู่

ผ้าห่มนี่พันตัวเป็นก้อนกลมเลย

ผมว่าเออ สงสัย ต้องไปนอนเตียงเสริมแทนละ ครับ
ผมก็ย้ายไปนอนเตียงเสริมแล้วก็ห่มห่มนอน

เตียงใหญ่มันจะขวางกับหน้าต่าง

แต่ว่าปลายเท้าจะไปทางหน้าต่าง
ผมนอนเนี่ยปรากฏว่านอนไปสักพักหนึ่งอะ

แต่ว่าที่น่ารำคาญสุดคือเสียงพูด

ครึ่งหลับครึ่งตื่นเหมือนไปยืนตรงหน้าต่าง ครับ

กับกำแพงนี่ห่างกันประมาณครึ่งหนึ่ง อืม

ผมก็มองเอ๊ะมีไฟเหมือนอยู่บนหัวคนอะ
เป็น พรมขาวสองสีเห็นหนวดขาวนี่ชัดเลย

ผมบอกเฮ้ย ครับลุง
ลุงมาทำอะไรอะดึกดึกดื่นฝนตกเนี้ย

ฝนตกนะมาหา มาหากบดิ กินแกงกบหน่อย
บอกเอาเหรอ ผมก็เออไอ้หนุ่ม
เมื่อตอนกลางวันอะลุงขอโทษเองนะ

ก็เลยอยากหาอะไรสนุกให้เอง แก้เครียด
ผมบอกเฮ้ยมันไม่ได้จะแก้เครียดหรอกวะ
ผมนึกถึงคำอ้นว่าเฮ้ยลุงแม่งผูกมัดคอนี่หว่า
ชักกระเดวกระเดวเนี่ยลุงเป็นผีเปล่า
เฮ้ยผมบอกเฮ้ยลุงเป็นผีป่ะตาย
เอ็งจะบ้าไงนะฮะแกก็บิดคอเนี่ยเมื่อยแกบอกจะบ้ามึงดูหนังผีมากไปถ้าเป็นผีป่านี่
แหกไส้แหกตาหลอกแล้วนะแล้วไม่ไม่เห็นหรอกใช่ไหมมีมีผีที่ไหนมาหลอก
วันแสกแล้วมาหลอกกลางคืนอีก ผมก็บอกเออเออใช่เป็นไปได้ ครับ
กินตรงไหนก็ขี้ตรงนั้นอะเบื่อมากเลย
เออเดี๋ยวไปแล้วเว้ยเบื่อไม่อยากจะเจอไอ้พวกเนี้ย

พึ่งเนี้ยเองไปเที่ยวนะเองอย่าลืมนะ
ไอ้จุดที่เองไปล่าสุดที่ฝนตกมันอะ อ่า
เองไปหลังศาลนะ ไปประมาณเนี่ยสักหน่อยเนี่ย
แล้วจะมีของดีให้เอง ผมก็ของดีเลยวะ ครับ
ใช่ไหมฮะก็ลุงก็หัวเราะแล้วก็ผ่านไป

นอนเสร็จปุ๊บตื่นตอนเช้า
ตื่นตอนเช้ามาที่เตียงใหญ่ก็ยังมีผ้าห่มพันอยู่ก้อนๆ
ผมก็เดินอ้อนมาปรากฏว่าในผ้าห่มไม่มีอะไรอยู่เลยนะ
แต่ผมจำได้ว่าคือตอนคืนเนี่ยเท้าเนี่ย
เป็นอ้วนแหละผมก็ใส่อ้วนมาตื่นแต่เช้าแล้วป่านนี้ไปทานข้าวอาหารเช้ามั้ง
ก็ไปที่ห้องอาหารของโรงแรมปรากฏว่า ไม่มีไม่เจอใครเลย
ก็เอ๊ะอะไรวะสองคนนี้ไปนั่งไปสักพักหลังส่องอาหารเพราะที่นั่นไม่มีเป็นตักนะฮะ
แบบสั่งอะไรแล้วเขาจะมาเสิร์ฟ นั่งไปสักพักหนึ่งรถของทีมงานมา
ปรากฏพอรถเปิดเฮ้ยมีทีมงาน แล้วก็มีสามคนมีเจ้าอ้น แล้วก็หนึ่งกับบีลงมาจากรถ ครับ
ผมก็โอ้มันมีที่มีที่ไหนเนี่ยแอบหนีไปเที่ยวกันสามคน
แต่แปลกผิดปกติตรงที่ว่าหนึ่งกับบีเนี่ย
นะฮะเดินเข้ามาในห้องหาขากระเพกส่วนเจ้าบีเนี่ยตาซ้ายนี่เขียวปั๊บเลย

เหมือนกับทั้งสองคนไปทะเลาะวิวาทกับใครเพราะเนื้อตัวเป็นแผลโดนบาด
เต็มไปหมดเลยอะใช่ไหมครับนั่งเสร็จ ทางทีมงานบอกเนี่ย
เมื่อคืนสองคนนี้เขาเกิดอุบัติเหตุนะแล้วเขาขอไปนอนกับทีมงานด้วย

เขาขอนอนโรงแรมทีเดียวกับทีมงานเขาบอกว่าโดนผีหลอก

เขาบอกเฮ้ยผีหลอกอะ บอกเฮ้ยเป็นยังไง
เขาบอกทางทีมงานบอกว่าวันนี้ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้น
ขอให้เที่ยวตามแผนที่วางไว้ให้ครบ ครับ
นะแล้วก็นั่นไปอีกทีวันนี้จะเริ่มปิดกองนะ
เลื่อนเวลาปิดกองจากบ่ายสามเป็นสี่โมงเย็น ครับ
ก็ให้ทุกคนทีมทำแล้วฝากกระเป๋ากระเป๋าเสร็จแล้วก็ออกเที่ยวได้เลย
ผมก็ถามสามสามคนบอกเฮ้ยกินข้าวไหมยังบอกยัง
เอามากินข้าวในช่วงที่กินข้าวเนี่ย ผมให้ผมก็บอก
มันมีอะไรเกิดขึ้นอะสามคนเล่าให้ฟังเป็นเรื่องที่แบบ
มันเหลือเชื่อมากอะมันมันมันไม่น่าไม่คิดว่าจะเจอนะฮะ
คือในตรงอ้นบอกว่าหลังจากที่แยกกับผมอะ ไปที่เอ่อเขาเรียกอะไรอะ
ไปที่สามสองคนที่กำลังนั่งทานเหล้ากันอยู่ครับก็นั่งกินแบบติดลมอะ
คุยกันติดลม เสร็จปุ๊บครัวปิดก็เลยไปซื้อเบียร์กระป๋อง
สองสามแพ็คขึ้นไปทานบนห้องนอนเจ้าอ้นพอเห็นเตียงนอนก็เพลียฮะ
นอนหลับมีสองคนหนึ่งกระบีนั่งทานกันต่อ อ่า
เจ้าหนึ่งก็ไปยืนหน้าต่างนะฮะเพราะว่าจะลงมาข้างล่าง
เสียเวลา เพราะว่าห้องน้ำรวมยืนข้างบน ครับ
ไอ้เจ้าหนึ่งไอ้เจ้าบีนี่คิดแผงฮะ ครับ

ไอ้นั่นก็ร้องโอ้ยโวยวายยิ่งโวยวายเท่าไหร่นะ
ไอ้เจ้าเจ้าบียิ่งชอบใจเพราะว่าเฮ้ยกว้างใหญ่

มือไปหยิบไอ้กระป๋องเบียร์ที่ยังไม่ได้เปิดอะ ครับ
ว่างไปเจ้าเจ้าเจ้าเจ้าหนึ่งบอกว่าถ้าหลบไม่ทันอะโดนกลางหัว

แล้วตามได้บอกว่าใครคว่างหัวกูวะ
ป้าหัวกูไม่พอยังฉี่รถหัวกูอีก

เฮ้ยใครว่าดึกดื่นยังยังมันมา

เจ้าบีก็ลุกขึ้นไปชะโงกหน้าตรงหน้าต่างปรากฏว่า

มีสิ่งหนึ่ง เหวี่ยงขึ้นมา
คือกระป๋องเบียร์กระป๋องน่ะ โดนเบ้าตาปรากฏปึ้มล้มทั้งยืนนะปึ้ง ครับ

ไอ้เจ้าตอนเนี้ยเจ้าบีรู้สึกเลือดเข้าตาแล้วฮะ
ไม่สนใจลุกขึ้นเปิดประตูวิ่งเข้าไป
เจ้าหนึ่งบอกเฮ้ย รีบตามเป็นห่วงเพื่อนร่วมทีมว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่า
ก็วิ่งตามไป ปรากฏว่า
ไอ้เจ้าเจ้าอ้นอะเสียงมันดังมากเจ้าอ้นก็เลยตื่น

ในจังหวะที่อ้นกำลังปิดประตู

ยืนอยู่ตรงหน้าต่างด้านนอก
คือลุงยิ้มเหงือกไม่เห็นฟัน

หลอเหมือนเดิม แล้วมันงงตรงที่ว่าข้างนอกมันไม่มี

ปิดประตูวิ่งตามสองคนนั้นลงไปเลย

ตะลุงคนหนึ่งคนแก่ผมขาวแซมดำ

บอกวันนี้ยังไงวะขอ อะไรนะอัดคนแก่ซะหน่อยนะ อ่าอ่าอ่า
เดินข้ามถนนไปปรากฏลุงท่านไวมากเขาบอกวิ่งไม่กี่ก้าวอะลงไปถึงตลิ่งด้านล่างแล้ว พอไปถึงบอกเฮ้ยไวทั้งสองคนวิ่งไล่
สักพักหนีเข้าแพร่ขึ้นไปบนชั้นสองใช่ไหมครับ
สองคนวิ่งขึ้นตามตามเสร็จมานั่งหอบกัน บอกโอ้ทำไมลุงมันเก่งขนาดนี้
มันว่องไวมาก คราวนี้เสร็จปุ๊บไอ้ลุงก็หัวเราะใหญ่อืม
มือจับเชือกไว้แล้ว เจ้าหนึ่งบอกเฮ้ยมันน่าแปลกๆนะ
หนึ่งแล้วแบบเฮ้ยมันแปลกนะกลางคืนอย่างเงี้ยแล้วมันนั่น
บีเดินไปหาปรากฏว่าลุงเนี่ยก็จับเชือกแล้วก็โหนแกว่ง
ครับ เจ้าหนึ่งบอกมันชักเริ่มผิดปกติแล้วไม่ใช่แล้ว
ก็จะพยายามดึงมือเจ้าบีกลับเจ้าบีบอกเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ยังไงขอสักทีเลยว่ะครับก็หยิบเอาของที่บนแพร่เนี่ย
อะไรฉวยได้ก็กวาไปลุงเนี่ยโอ้โหแบบแกว่งหลบได้หมดเลยอะ
แกว่งหลบไปได้เสร็จสักพักเนี่ย ลุงหัวเราะเสียงดังเลย อืม
มึงมีปัญญาแค่นี้เหรอมึงดูกูเสร็จสักพักเดี๋ยวแกว่งปุ๊บ
สูงแบบเท่ากับยอดไม้อะ ถูสักพักเสร็จนะ อ่า
แกว่งไปแกว่งมาเชือกอะเหมือนกับที่เจ้าอ้นเจอเลย อืม
พันพันตรงคอจนแบบแน่นเขียวปรากฏว่ามีสิ่งหนึ่งอะที่หลุด ครับ

ตุ๊บตุ๊บตุ๊บเมื่อกี้มันเหมือนแบบมันไม่ลงพื้นตุ๊บเลย

สิ่งที่แกว่งกับไอ้นั่นก็คือตัวกับลำคอ

เจ้าเจ้าหนึ่งเนี่ยล็อกคอเลยนะ

โอ้แบบมาเสร็จปุ๊บตะคนก็ลนมาเลย

ปรากฏว่าในช่วงที่ถอยมาเนี่ย

ขาขวาเนี่ยไปตกหลุมไอ้ที่เจ้าอ้นมันเหยียบตอนกลางวันอะ

ปรากฏไม้ไผ่อะบาดต้นขาเนี่ย
เลือดแบบไหลนองเต็มไปเลย
คราวนี้เจ้าบีต้องเริ่มมีสติแล้วก็ประคองกันลงมา

เดี๋ยวเหยียบเดี๋ยวสะดุดแพพังเพิ่งอะไรเงี้ย
ปรากฏว่าโดนแผลนี่ทั้งตัวเลยขานี่เป็นแผลหมด ครับ
ขึ้นมานอนหอบที่บนถนน
ไอ้เจ้าอ้นก็มาเห็นบอก ในจังหวะอ้นบอก

ปรากฏกำลังจะข้ามถนนตามมีเสียงคนพูด

อย่าตามไป อ้นชะงัก

ทางนั้นคือทางลงแพตอนกลางวันนี่หว่า เออ

ปรากฏเห็นสองคนมาก็เลยข้ามถนนไปดู

เจ้าหนึ่งนี่หนักหน่อยเพราะว่า ตรงโคนขาเนี่ยมันเป็นแบบครับ
มันเหมือนโดนเส้นเลือดอะเส้นเลือดใหญ่
จะหารถตอนนั้นก็ไม่ได้เพราะมันดึกแล้วอะ
ครับ นะฮะตีสองตีสามนะพมรดึกมาก
ก็นึกถึงว่าเฮ้ยทีมงานก็เลยโทรไปหาทีมงาน
รถทีมงานมารับพาไปโรงพยาบาลครับ
พอไปโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บโอเคก็
รักษาตัวเสร็จก็ขอนอนที่นั่นเลยเพราะ กลัวมากครับ
ผมก็เออฟังบอก มันอาจจะเหลือเชื่อผมบอก
เป็นไปได้ไหมว่าตอนนั้นผมยังไม่เชื่อนะผมว่า
เป็นไปได้ไหมว่ามันประติดประต่อขนาดผมเนี่ยเอาไปฝัน
คือเจ้าเจ้าอ้นมาเล่าเรื่องลุงให้ฟังเอาไปฝัน
แล้วพวกนี้ไปกินเหล้าไปด้วยอะสติสัมปชัญญะไม่มี
ไม่ได้ผมก็ยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะ
ทางทีมงานบอกเอ้าหมดเวลาแล้วเร็วๆรีบไปเที่ยวกัน
เพราะว่าวันนี้จะได้เราก็ต้องเที่ยวไปผมก็โอเคเที่ยว
วันนั้นก็เที่ยวเราสามารถผมทีมผมสามารถเที่ยวได้ตามแผนเลยนะฮะ
แย่งมาเพราะว่าได้ครบหมดทุกที่เลยที่ของเมื่อวานไปไม่ได้
อันนี้ไปได้ครบหมด ครับ จนมาถึงเฮ้ย นึกถึงคำพูดลุง
จุดชมวิวเมื่อวาน นะผมก็เฮ้ยมันต้องมีอะไรวะก็ไปถึงจุดชมวิว อืม
ปรากฏในจุดชมวิวนั้นมีศาลจริง ๆมีศาลจริงๆเพราะตอนนั้นไปฝนตกเนี่ยผมไม่รู้ว่ามีมีจริงครับ
มีศาล ศาลใหญ่เลยแหละคราวนี้เสร็จปุ๊บ
ก็เลยเดินหลังศาลมันก็เป็นเนินภูเขาหย่อมเนินเล็กๆเนี่ยสามเนิน
แต่มันมีแต่ป่าละเมาะ มันวิวจะสวยก็ไม่มี ครับ
ปุ๊บบอกโอ้โหแม่งลุงโดนลุงหลอกตั้งแต่ต้นทริปจนปิดทริปเลยเหรอ
ปรากฏว่ากำลังจะกลับในเนินลูกที่สามเนี่ย
มันมีเสาเป็นรูปตัวยู ตัวยูคว่ำอะ ยูตัวยูคว่ำนึกออกไหมฮะครับ อ่า ครับ
แล้วบนบนแตเนี่ยเจาะรูเหมือนกับสำหรับห้อยแขวนอะไรสักอย่างหนึ่ง อืม

ก็สงสัยเฮ้ยปีนขึ้นไปข้างบนดีกว่า ครับ
ไอ้แท่นเนี่ยมันสูงประมาณคอก็ปีนขึ้นอะดันขึ้นไป
ปรากฏไอ้ตรงที่จุดยืนมันเหนือป่าละเมาะ
ผมทำให้เห็นแบบวิวสวยมากครับเห็นภูเขาที่เป็นอุทยานแห่งชาติอยู่

บอกอ้นเฮ้ย เดี๋ยวเอาตรงเนี้ยเป็นถ่ายปิด

พอเสร็จแล้วเราถ่ายแบบประเภทสามร้อยหกสิบองศาเอากล้องแพน

ในระหว่างที่หมุนอะผมหมุนเพลินนะขาไปเหยียบไปร่องนั้น

โชคดีข้างล่างมันมีพุ่มไม้อะ

กำลังชันตัวอยู่มือไปจับไอ้ของเหนียวเหนียว
อ่า เหนียวเหนียว

ในนั้นมีธนบัตรไทยอะ

น่าจะเป็นของของชาวต่างประเทศ ครับ
บอกเฮ้ยนี่หรือมั้งของดีที่ลุงบอก

ก็กะว่าจะเอากระเป๋าไปคืนเจ้าของค่ะ
ในนั้นไปดีไปเจอเจ้าทุกข์พอดีเลย

มาเที่ยวที่นี่แล้วฝนมันตก ก็

นะสาวหล่อ ก็บอกเออ ครับ
จริงเหรอผมบอกอ้นเฮ้ยมีวะอ้นบอกอืม
ใครวะผมก็งงแต่ว่าไม่มีเวลาเพราะว่าสองสามีภรรยารออยู่
ก็รีบไปต้องรีบไปที่โรงแรม
คราวนี้เสร็จปุ๊บก็ไปที่โรงแรมไปถึงโรงแรม
ก็ถึงก่อนเวลาสิบห้านาที นะ ทางผู้หญิงอะ คนภรรยานี่ก็หยิบ ครับ
หยิบซองขาวให้ ผมรู้เลยว่าเป็นเงินผมบอกเฮ้ยผมไม่รับเงิน
เราไปเก็บได้โดยบังเอิญผมไม่ได้ต้องการทรัพย์สินอะไร
ใช่ไหมฮะไม่ใช่ของเรา แกบอกว่าแกไม่ได้ให้ผม อ๋
แต่ฟังเธออยู่อะเห็นบอกเธอจะทำโครงการไม่ให้เหรอ
ยังไม่ได้เงินเลยอะ เอาเงินก้อนนี้ไปแล้วกัน นะถือว่าไปทำบุญ อ่า ครับ
ทีไม่มารถก็ยังไม่มาผมบอก
อ้น มันมีเรื่องหนึ่งว่ะที่มันคาใจพี่

พี่ไม่เห็นกลัวเลยไปไปเจอลุงกันไปก็ไปที่วัด
ผมก็ไปจุดตรงที่ผมถ่ายรูปเมื่อวานเนี่ย

ที่กำแพงวัดส่วนใหญ่ก็จะมีที่เก็บอัฐิถูกไหมครับเป็นทำเป็นศาลา
เป็นช่องช่องช่องช่องแต่ นี่เขาทำเป็นศาลายื่นออกมาครับ
อืมอืม อืม ใช่ไหมฮะในตรงจุดนั้น

รูปผู้ชายคนหนึ่งอะผมขาวๆแซมดำ

ลุงนี่ว่ะ นี่กูโดนแล้วเหรอ เออ

ครับมีรอยเท้าเหยียบบนนั้นด้วย อืม

น้ำสะอาดมาล้าง พอเสร็จแล้ว อืม

แทนน้องในทีมอีกทีมหนึ่งที่เขา

แล้วก็ผมคิดว่าเฮ้ยเงินที่ได้

สังเกตว่าเฮ้ย นามสกุลลุง
มันคุ้นๆนามสกุลนี้คือ

แรมก็มีป้าแม่ครูคนหนึ่งถ้า

ป้าก็ไปเป็นแม่ครัว สัก

ขายไม่ดีแกก็เลย

แรมนี่แทน แต่แกก็พักนอน ครับ

วัน นะครับ จนวันหนึ่ง

ว่าแกเป็นศพ อืม

บางคนก็สันนิษฐานว่า แกโดนคนติดยาเนี่ย

แต่ตัวที่แขวนอย่างเดียว

ไม่ใช่ครับ อีกทีม

บางคนก็สันนิฐฐานว่าแกโดนคนติดยาน่ะ

พี่ แฟนพี่อะ

ที่ทำเป็นฟอร์มแสดง

บอกคนไหนวะ พี่ก็

ตัว ใช่ไหมตอนผมจะขึ้น

นั่งข้างพี่ พี่ผู้หญิง ครับ

ไปเลย นะแล้วไปตอนที่ ครับ

โกรธผมอยู่นะ พอเข้า

ใครวะ ผมก็

ทีมผมหาเงินบริจาคอะ ได้มากกว่าทุกทีมรวมกันเลย อืม ครับ

คือเงินของของผู้หญิงคนนั้นนะให้ มาเนี่ยเยอะเยอะพอสมควรครับ
แสดงเม็ดเงินมันเยอะเขาเลยให้มา
ใช่ไหมทีมงานแล้วปรากฏรวมมาเสร็จ
การตัดสินน่ะเขาก็รวมเวททั้งเม็ดเงินการทำกิจกรรมการทำ

ไอ้นั่นโหความฝันของหมู่บ้านเลยได้ไปเที่ยว ต่างประเทศดีใจอ่า ครับ
ในวันที่เดินทางก็ไปที่สนามบินก็รอ
แล้วก็โอ้ขอให้เดินทางในปลอดภัยนะเที่ยวให้สนุกต่างประเทศ
แล้วเอารูปสวยๆมาลงบล็อกของรายการนะ ครับ
บอก พี่ ผมมีเรื่องคาใจผมอยากจะถาม อื

พี่ครับ ผมอยากทราบเหตุผลจริง ๆ ว่าน้องผู้หญิงอะ ทำไมถึงถอนตัว

นะ พี่ก็บอกเออ เรื่องนี้นะจริงๆแล้วเนี่ย
ทางรายการเพิ่งทราบก่อนที่จะแข่งประมาณหนึ่งอาทิตย์เนี่ย
แต่ที่น้องรู้นะที่เราแจ้งไปน่ะ
น้องเขาประสบอุบัติเหตุ เสียชีวิต
เสียชีวิต แต่ทางรายการเนี่ยต้องปิดไว้อืม
เพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนเสียขวัญกำลังใจ แล้วกำชับเลย อืม
ผมบอกว่าผมถามไปพวกทีมงานไม่มีใครบอก

ผมบอกว่าเขาอะเป็นคนกำชับเลยทีมงานไม่ให้บอกเรื่องนี้กับใครไม่ให้ใครรู้

นะแต่คิดดูสิวันแรกอะมันบอกมันเห็นอะไรก็ไม่รู้มันหนีขึ้นไปคันแรกกันหมดเลย

มันปล่อยปล่อยผู้แข่งขันไปอยู่อีกทีมหนึ่ง อืม
ริงๆมันต้องแบ่งกันใช่ไหมครับอัดไปอยู่ทีมอยู่คันแรกกันหมดเลย
มันบอกมันเห็นใครก็ไม่รู้มันหนีไป
บอก เออ พี่เดี๋ยวพี่พอจะมีรูปไหมผมอยากเห็นรูป
เพราะว่าตอนที่ผมคุยกับน้องเนี่ยน้อง ส่งบล็อกมาให้ผมอะ อืม

ก็เป็นแค่ตัวการ์ตูนไม่ได้เป็นรูปผู้หญิงน้องปรากฏ
แกก็บอกเลขาให้เอาโทรศัพท์มาเปิดดู อืม
ในรูปน่ะเป็นน้องผู้หญิงผมสั้น
ตัวเล็กๆสาวหล่อเลยแหละ เออ
ใช่แล้วแน่นอน แสดงมาเที่ยวกับเราด้วยแล้ว ครับ ครับ
ผมบอกเออ มานี่เสร็จปุ๊บผมก็เออขอบคุณ
แกบอกว่าเออแล้วเรื่องนี้นะไม่ต้องไปบอกกับใครนะ อืม

นะผมบอกครับครับครับไปเสร็จปุ๊บ

เจ้าอ้นมาสะกิดพี่พี่พี่พี่บอกทำไมเหรอ
แฟนพี่มาด้วยป่ะผมก็เฮ้ยหันดูเฮ้ยมาเลยวะ อ่า
มาเลยบอกบอกเปล่าพี่ผมล้อเล่นผมบอกเอ้ยถ้ามึงรู้เรื่องจริง
ก็หนาวเหมือนกันแหละผมก็นั่งนึกในใจนะผมบอกเฮ้ยน้อง
สงสัยว่าน้องในจิตสุดท้ายเขาเขาพวงเขาอยากจะมาเที่ยว
ครับ แต่ผมบอกตรงๆนะน้อง พี่ไม่กลัวหรอก
ให้พี่เห็นด้วยอย่าให้อ้วนเห็นคนเดียว

แกติดต่อผู้แข่งขันตัวสำรองอะ
ไม่มีใครว่างไม่มีใครสะดวกที่จะมา

เป็นคนที่อยู่อำเภอเดียวกัน
หมู่บ้านเดียวกันกับผู้หญิงคนที่เสียชีวิตนี่เลย อื

ขนลุกนี่คือเรื่องมันไม่ได้น่ากลัวเลยนะ

มันแบบสนุกจังเลยอะ
คือมันเป็นการเจอผีที่สู้ชีวิตมากเลยนะพี่
ก็แบบมันคือพอดีว่าเราไม่
คือผมไม่เคยแบบเจอแบบว่า เออ
ผมโชคดีตรงที่ว่าไม่เคยเจอผีที่มันน่ากลัวครับ
มันเป็นลักษณะของจริงจนบางทีบางอย่างนี่เราแยกไม่ออก
สิ่งที่เราเห็นคือสิ่งที่
ที่เขาพิสูจน์ไม่ได้หรือหรือเปล่าเราไม่รู้
บางทีบางทีเราไม่รู้นะครับว่าสิ่งที่เราคุยเนี่ย
คือมีตัวตนจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ ครับ
เท่ากับว่าสิ่งที่พี่ป๊อปเล่าให้พวกเราฟังทั้งหมดน่ะ
มันเหมือนกับมีอะมีน้องเขาแหละ
จิตสุดท้ายของเขาที่เขาอยากจะไปแข่งขัน
แล้วเขาก็ได้เหมือนกับเขามาคอยอยู่ข้างทีมของเขาอยู่ตลอดเวลา
และยังมีสิ่งลี้ลับอื่นที่เขาอาจจะรับรู้ได้ว่า
เออคนนี้เข้ามาเพื่อที่จะมาโปรโมทกับสถานที่ของเขาจริงนะ
โปรโมทก็แน่นอนครับมันช่วยให้เกิดรายได้
ให้เกิดนักท่องเที่ยวเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วคนก็แห่เข้ามาเที่ยว
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณลุงคนนั้นบอกว่าอ๋อที่หลังศาลมันมีของดีอยู่
นั่นก็คือวิวที่ตัวของพี่ป๊อปได้
แล้วก็ตกลงไปแล้วก็ไปเจอกับกระเป๋าที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาทำตกเอาไว้
นั่นคืออีกหนึ่งของดีที่พี่ป๊อปได้มา
มันกลายเป็นเงินบริจาคของทริปทริปนี้ แล้วมันก็ทำได้ทำเป้าได้สูงที่สุด ทริปนี้ไปเลยใช่ ใช่
นี่อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้มันมีความตื่นเต้น
จังหวะตอนที่ อ้นเจอผมว่ามันก็น่ากลัวสำหรับเขา
แต่สำหรับคนฟังอย่างเราเรื่องนี้ มันกลมกล่อมมันสนุกมากเลยอะ

เป็นทริปที่ สมัยนี้กำลังฮิตสู้ชีวิตสู้ชีวิตจริงๆพี่

คือมันผมว่าที่พี่ป๊อปเห็นพี่ป๊อปเจอทั้งหมด

เคยจะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ปรากฏว่าจับพัดจับผู

ไปเปิดตาไปทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างที่

ก็คือเหมือนเราหาทางออกอะเราไม่รู้จะ พึ่งอะไรแล้ว
ต้องอะไรที่มันทำให้เราสบายใจ

แล้วก็ตอนที่คุณลุงบอกว่าได้ยินเสียงกระป๋อง
แสดงว่าแกกำลังพูดถึงบ้านของแก

มันคงมากินแล้วมันคงมาทำอะไรแถวนั้น

โอ้โห

ที่มาถ่ายทอดให้พวกเราได้ฟังกันใน

ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ

เหมือนที่พี่ป๊อปมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ

สถานีผีดุของเราเวลาหมดหมดเวลาครับ
อย่าลืมนะครับทุกวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญไปพร้อมกัน
ทาง ยูทูบ ไทยรัฐของเราที่นี่เท่านั้นครับ

วันนี้พวกเราทีมงานสถานีผีดุ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับ

และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์

สวัสดี ครับขอบคุณพี่ป๊อปครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ถ้ายังรับ
ชมไม่จุใจสามารถชมสถานีผีดุย้อนหลังกับ episode ต่างๆได้ทั้งคลิปหลอน
ฮิตและหลอนมาแรงคลิกชมด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ